อุกอาจข่าวนี้โอ้โหเมื่อวานนี้เห็นแล้วตกใจ

เนี่ยวิ่งตามนี่ผู้เสียชีวิตวิ่งหนีแล้วนะ

พอหาเจอเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมครับเธออย่างนี้เรียกจ่อยิงได้ไหม
จ่อยิงฮะระยะประชิดมาก จ่อยิงวิ่งไล่ยิงยิงนับไม่ถ้วน
ก็วงจรปิดของศูนย์การค้าวังสารพีพลาซ่าล้มแล้ว ตั้งใจฆ่าเลยเนี่ย
โอ้โหไม่ล้มได้ยังไงล่ะปุ้ย ในข่าวบอกหมดแม็กซ์ ค่ะ อืม
บันทึกนาทีสังหารโหดขณะที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามผู้ชายเสื้อดำ
วิ่งหนีมาจากสี่แยกไฟแดงนะครับไปหลบหลังรถเก๋งแล้วพอคนร้ายนะฮะ
เห็นเห็นเป้าหมายนะครับก็ชักปืนออกมายิงใส่ผู้ชายเสื้อดำ
พยายามก้มหลบกระสุนก้มหลบไปหลบมาโอ้โหหลบไม่พ้นหรอกครับ
ก็ล้มลงไปกองกับพื้นแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นคนร้ายยังตามไปยิงซ้ำอีกหลายนัดนะ
ตอนเขาล้มไปแล้วจนผู้ชายเสื้อดำแน่นิ่งแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ลานจอดรถของศูนย์การค้าวังสารพีพลาซ่า
บุรีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบหลังเกิดเหตุนะครับ
พบผู้ตายคือนายอำพลยุ้งทองอายุยี่สิบเจ็ดปีในสภาพถูกยิงเก้านัดฮะ
เก้านัดในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรอยู่สิบเอ็ดปลอกนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร พบรถกระบะสีขาวของนางรจนาอายุ ห้าสิบ ปี

คันนี้ สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะครับซึ่งเป็นคนขายพวงมาลัย ที่สี่แยกไฟแดงฮะ

เล่าบอกว่าตอนที่เขาเนี่ยเดินขายพวงมาลัยอยู่นะเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายแต่งตัวมิดชิด
ขี่มอเตอร์ไซค์มาขวางหน้ารถกระบะคันนี้แล้วคนร้ายเนี่ยลงมาพูดฝั่งคนขับรถกระบะเป็นผู้หญิง
นี่จึ๊กจอดแล้ว ลงมานี่นะฮะคนเห็นเหตุการณ์ขายพวงมาลัยอยู่
พอลงไปคุยฝั่งคนขับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็เกิดการทะเลาะกัน
เขาบอกเสียงดังลั่นกลางแยกนั้นเลยสักพักครับนี่ฮะฝั่งนี้
นายอำพลผู้ตาย ตอนนั้นยังไม่ตายเปิดประตูฝั่งซ้ายลงจากรถ
วิตที่ลานจอดรถของศูนย์การค้าที่คุณผู้ชมเห็นกล้องวงจรปิดไปเมื่อสักครู่
ต่อมาญาติของนางรจนาครับก็ออกมาบอกว่า
จริงแล้วนะคนร้ายเนี่ยคือนายสิทธิชัยมั่นคงหรือในแม็กซ์
แม็กวังเย็นอายุยี่สิบเก้าปีเป็นลูกของนางรจนานี่แหละ

คนขับรถกระบะนั่นแหละผู้หญิงที่ขับรถน่ะ
ยิงแฟนแม่เหรอเรื่องนั้นไหม ยิงแฟนแม่
คือเชื่อว่าน่าจะมาจากลูกชายห่วงแม่หรือไม่พอใจที่แม่เนี่ยนะฮะ
ไปอยู่กับแฟนใหม่ คืออันนี้ตามข้อมูลข่าวนะ
คือแฟนใหม่แม่อายุน้อยกว่าคนยิงอีก
ใช่น้อยกว่าสองปี ค่ะ ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้า นะฮะ

วันเกิดเหตุพอรู้ว่าแม่จะไปฉีดวัคซีนใช่ไหม
รู้นัดหมายนี่ที่โรงพยาบาลพะหนพลพยุหะเสนา
ก็ขี่รถตามมาจะพาแม่กลับบ้าน
แต่เกิดการทะเลาะกันจนก่อเหตุอุกอาจขึ้นแล้วก็หลบหนีไป
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ญาตินำตัว
นายสิทธิชัยหรือแม็กซ์วังเย็นเนี่ยเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุของการสังหารโหดในครั้งนี้

แถลงข่าวแล้วก็จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
ดูตำรวจแถลงว่าเหตุจูงใจของเขาคืออะไรที่ทำสังหารโหดขนาดนี้
ของแม่ด้วยการฆ่าแฟนของแม่ ก็ติดคุกดำเนินคดีนะฮะ อืม